จำเรื่องนี้ได้ไหมคะเมื่อวานพี่อุ๋ยเล่าไปที่บอกว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ย
คือเห็นเคสที่หลายคนมาร้องเรียกความยุติธรรมบ้างร้องเรียนความเป็นธรรม
เห็นออกทีวีหลายเคสเลยรู้สึกว่าเธอก็ต้องออกมาบ้างแล้วล่ะ
ไปขอคุณกันจอมพลังให้ช่วยที่ว่ามีอดีตสามีเป็นทหาร
ตอนแรกก็รักกันดีจนกระทั่งมีลูกหนึ่งคนอยู่อยู่สามีก็เปลี่ยนไป
ตอนแรกบอกว่าเราหย่ากันเถอะเพราะว่าพี่มีหนี้สินเยอะ
ไม่อยากจะให้เธอเข้ามาเป็นภาระไปด้วยเธอก็ยอมเซ็นใบหย่าเพราะสามีบอกเป็นห่วง
หลังสามีบอกเราเลิกกันเลยดีกว่าไม่ต้องมาติดต่อกันไม่ต้องอยู่ด้วยกันแล้ว
แล้วไปเจอว่าสามีที่เป็นอดีตทหารเนี่ยไปแต่งงานใหม่
บอกรู้สึกเหมือนถูกหลอกให้ยาเพื่อจะไปแต่งงานใหม่
ใช่แล้วตอนใดนี่นี่คือภาพแต่งงานใหม่ที่เธอไปเจอในเฟซบุ๊ก
แล้วเธอบอกว่ามันมีสัญญาเรื่องการหย่ากันไว้ว่า
อดีตสามีที่เป็นสิบเอกเนี่ยต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูส่งเสียให้ลูกของเรา
เดือนละห้าพันแต่ไม่ได้มีการทำสัญญาเป็นรายละอักษรเป็นการพูดกันปากเปล่า
ฝ่ายชายไม่ยอมส่งเสียค่ะ
เธอก็เลยไปให้คุณกันจอมพลังช่วย
ล่าสุดเห็นว่ามีทางออกแล้วค่ะพี่อุ๋ย
คือคุณกันจอมพลังวันนี้พาฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะเข้าพบกับ
พลตรีนรดลสุขมาเจ้ากรมเจรทหารบก

ระหว่างเธอกับอดีตสามีที่เป็นทหารยศสิบเอก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเรื่องการเลี้ยงดูลูกชายวัยสิบสองขวบ
ที่จะต้องส่งเสียเงินให้เดือนละห้าพันบาทที่เคยตกลงกันเอาไว้
จากการไกล่เกลี่ยเนี่ยนะคะ คุยกันอยู่ในห้องประชุมสักพักหนึ่ง
ได้ข้อสรุปแบบนี้ค่ะว่าจะจ่ายให้ทุกเดือนห้าพันบาท
แต่จะเป็นการจ่ายแบบหักบัญชีเงินเดือน
แล้วก็โอนเข้าบัญชีของลูกชายอัตโนมัติ ตัดปัญหาเรื่องนี้
ส่วนเงินก้อนที่ฝ่ายหญิงบอกว่าเธอต้องไปกู้เงินมาสามแสน
เพื่อให้ฝ่ายชายได้เข้ารับราชการทหารเนี่ย
ทางต้นสังกัดบอกว่าอันนี้คุณต้องไปหามาให้ผมหน่อยแล้วล่ะ
ว่าคุณจ่ายเงินให้ใคร
แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเงินจำนวนนั้นมาคืนให้
แต่ต้องหาให้ได้ก่อนว่าจ่ายให้ใคร
เพราะเจ้ากรมเจรทหารบกยืนยันว่าไม่มีการรับเงินสามแสนบาท

ทีนี้ก็รู้มาว่าลูกชายมีความสนใจด้านกีฬา
ทางสโมสรทหารบกก็จะสนับสนุนกิจกรรมด้านกีฬาต่อไป
แล้วก็น้องยังได้เงินสนับสนุนเงินทุนจากโรงพยาบาลเลอลักษณ์อีก ห้าหมื่น บาท แล้วก็จากห้างร้านต่างๆอีกมากมายเหมือนกันนะคะ หลายปีแล้วแต่หนูไม่เคยได้รับความเป็นธรรมแต่วันนี้หนูได้รับความเป็นธรรมให้
แล้วค่ะสิ่งที่ได้มา ไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาหรืออะไรก็ช่างค่ะหนูใช้กับลูกทุกอย่างค่ะและไม่เอามาใช้เป็นส่วนตัวค่ะจะใช้ในการ ศึกษาเท่านั้นค่ะขอขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยเหลือในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณกันจอมพลังบอกว่าไอการที่ไกล่เกลี่ยได้ลงตัวเนี่ยมันก็น่ายินดีนะคะ แต่มันมีช่วงเวลาโมเมนต์หนึ่งที่แบบ แล้วแต่หนู ไม่เคย ได้รับความ เป็นธรรมแต่ วันนี้หนูได้รับอืม
แต่น้องบอกยังไงพ่อก็คือไอดอลของเขา
ลูกเจอพ่อแล้วก็เข้าไปกอดแล้วก็ร้องไห้
โหแบบคือไม่ได้เจอลูกมาห้าเดือนแล้วนะครับ
ลูกก็คิดถึงพ่อมากแล้วก็สิ่งที่ลูกพูด

แต่ลูกบอกว่าลูกอยากเป็นทหารเหมือนพ่อ

ว่าเวลานี้เขาควรที่จะต้องปรับตรงไหน
ทำอย่างไรนะกับลูกบ้าง
นอกจากนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่ห้องพักของฝ่ายหญิง
ที่ย่านมีนบุรีสำรวจความเป็นอยู่

ในห้องจะมีฟูกนอนเก่าแล้วก็อุปกรณ์เครื่องครัวประกอบอาหาร
คืออยู่ในห้องเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
เป็นห้องขนาดเล็กแบบนี้ค่ะ
เธอก็เปิดใจว่าอยู่ห้องนี้กับอดีตสามีมาตั้งแต่ความรักยังหวานชื่น

แต่หลังจากหย่าและแต่งงานใหม่ก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยนะคะ เขาเห็นอยู่แล้วว่าเราอยู่แบบนี้ค่ะ เขาก็บอกว่าอยู่แบบนี้แหละ ดีแล้วดีแล้ว
เพราะว่าเวลานั้นเดี๋ยวเรามาหา ไม่ต้องไปอยู่ที่โน่นเดี๋ยวเรามาหา อย่างก็คือบางครั้งย่ามาหาก็มาที่นี่เขาเขารู้อยู่แล้วว่าเราไม่มีอะไรบ้าง อย่างเมื่อก่อนไม่มีตู้เย็นเขาก็เดี๋ยวช่วยซื้อ แต่ตู้เย็นอันนี้คือหนูเป็นคนซื้อเอง ค่ะ

เรารู้สึกน้อยใจเหมือนกันว่าทำไมถึงปล่อยให้ลูก
ลูกอยู่แบบ ไม่มีอะไร
เขาอยู่นอนห้องแอร์สบายห้องดูดีทุกอย่าง
มีที่นอนมีตู้เสื้อผ้า
ยังไงเธอก็ฝากขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ช่วยเหลือให้เธอกับลูกได้รับสิทธิ์ในสิ่งที่ควรจะได้
แล้วก็ช่วยเหลือเรื่องความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นด้วย
หลังจากนี้เธอบอกว่าก็ต่างคนต่างอยู่ค่ะ

เธอบอกเธอก็จะทำหน้าที่แม่แล้วก็เลี้ยงดูลูกให้ดีที่สุดนะคะ